ของน้ำแข็งเนี่ยคือเข้าใจได้แหละว่าโจรมันคงอยากได้จริงๆเพราะ ว่าอันนี้เป็นพระเครื่องเออ
พระเครื่องพระพุทธรูปแกะสลักจากงาช้าง ประเมินมูลค่าไม่ได้พี่เบิร์ตแล้วก็หายากด้วย ครับ
คุณตาคุณยายอยู่ที่บ้าน กวักมือเรียกนักข่าวเลย
มาดูมาดูนี่ในบ้านจุดตรงไหนที่โดนงัดโดนแงะบ้าง
แล้วก็ถามยายยายโดนไปเมื่อไหร่อะคืนก่อนเหรอคืนวานเหรอยายบอกอ๋อ
สามเดือนแล้วจ้ะฮะ สามเดือนแล้วทำไมยังจับตัวอะไรไม่ได้อีกอะนี่ค่ะ โอ้
ค่อยได้มาเหรอโอ้ โห คือนักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้
พี่เบิร์ตอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรชาวบ้านเขาร้องขอความเป็นธรรม
คือคุณตากับคุณยายนั่นแหละคุณยายสุรัตน์อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วนะ
คุณตายิ่งยศอายุเจ็ดสิบเอ็ดพานักข่าวไปดูชี้จุดให้ดูเลยตรงนี้
จุดแรก ใช่ประตู ประตูมันเป็นรูแตกไม่มีกลอนกุญแจแบบนี้ โดนงัดอะ แตกเลย
แล้วจุดที่สองคือนี่ประตูห้องนอนโดนงัดแม่กุญแจหายไปแล้ว
และอีกจุดหนึ่งคือหิ้งพระค่ะคุณผู้ชมเหลือแต่กรอบกระจกครอบนี่ที่คุณยายไปชี้ให้ดู
พระหายไปแล้ว ใช่ค่ะข้างในเป็นพระพุทธรูปแกะสลักทำจากงาช้างด้วย
แล้วคุณยายเล่าให้ฟังจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภา
พฤษภาค่ะตากับยายเนี่ยกลับมาจากไร่เอ้าบ้านโดนงัด ห้องนอนโดนงัด
ทรัพย์สินที่ศูนย์หายมีอะไรบ้างยายโอ้ยพระเครื่องพระเครื่องหายากทั้งนั้นเลย
ยายเก็บใส่กระป๋องเอาไว้สี่กระป๋องหายหมดแต่สิ่งที่สำคัญคือในนี้ค่ะ
กรอบกระจกนี้คือพระพุทธรูปแกะสลักงาช้างปางรำพึงเป็นพระยืนสูงห้านิ้ว
หายไปด้วย คุณยาย คุณยายคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คุณยายบอกโอ้โหมันประเมินมูลค่าไม่ได้เลยลูกเอ้ยเคยมีคนนะ
มาขอดูพระองค์นี้ที่บ้านยายแต่ยายไม่ให้ดู
ไม่รู้ว่าเนี่ยใช่หรือเปล่าไอ้คนที่มาน่ะผู้หญิงชื่อจี้
มาพร้อมกับผัวแล้วนี่นี่เปิดกระป๋องให้ดูพระเครื่องหายาก
นี่แสดงว่าตั้งใจมาเอาองค์นั้นโดยเฉพาะอย่างเดียวเลยนะ

งาช้างนี่เป็นงาช้างแท้เลยใช่ไหม อื ม แล้วยังไงครับคือคือสงสัยใครฮะสงสัย ใช่อยากจะดูไหมฉันจะเอา ให้ดู
ใครเป็นพิเศษด้วย อ๋อเพราะว่าคนนี้เขามาดูพระฉัน เขาเคยมาดูพระฉัน แต่ฉันไม่ได้ให้เขาดูแล้วพระงาช้าง นี่ไงเขาเคยจะมาขอดูพระฉันฉันไม่ได้เอาพระงาช้างให้เขาดู
เป็นพระงาช้างแท้โอ้โหคุณตา

ภาพวงจรปิดคนนี้สงสัยเพราะว่ายายแกก็บอกว่าหน้าเนี่ยคล้ายสา
มีของจี้ ที่มันมีพิรุษอยู่หน้าบ้าน
ครับ นะก็รีบเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านดูแล้ว

ดู รูปพรรณสันฐาน ชัดเนอะถ้าเกิดเราไม่เบลอ ใช่
แต่ว่าจากวันนั้นน่ะเท่าไหร่อะยี่สิบเก้าเหรอยี่สิบเก้าพฤษภา
จนถึงวันนี้คดีไม่คืบเลยอะ
โอ้โหภาพกล้องวงจรปิดก็ชัด
พอนักข่าวรับเรื่องแล้วก็เลยตามไปที่สพเมืองกำแพงเพชรเหมือนกันคุณผู้ชม
ตำรวจบอกแบบนี้ไอ้ที่ล่าช้าน่ะคุณนักข่าว
คือต้องตรวจสอบประวัติบุคคลให้ชัดเจนตอนนี้รู้ตัวแล้วนะ

รู้ตัวแล้วอยู่ระหว่างยื่นสารขออนุมัติหมายจับ

คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้อยากให้อัปเดตคุณตาคุณยาย
ที่เขาแบบว่าเป็นผู้เสียหาย
ได้รับรู้ด้วยว่าโปรเศษหรือกระบวนการทำงาน

คนที่เขาไปแจ้งความเขาจะได้แบบเออรู้ว่า

คือไม่อยากให้ปล่อยให้คุณตาคุณยายแกร้อนใจ
ยิ่งปล่อยให้เนิ่นช้าไปไม่รู้พระงาช้างตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย